ทุกๆวินาทีที่เราเรากำลังทำงานกันอยู่
รวมถึงคุณผู้ชมอาจจะพักผ่อนอยู่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ายังคงเดินลาดตระเวน
เพื่อที่จะปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยให้คงอยู่ค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าบางครั้งการปฏิบัติหน้าที่จะเสี่ยงต่ออันตราย
แต่ก็ยังไม่ทำให้พวกเขาย่อท้อนะคะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่
แต่บอกว่าไม่เคยท้อแล้วก็จะทำอาชีพนี้ต่อไป
ติดตามได้จากรายงานวีรบุรุษพิทักษ์ไพร

การปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไทย
ในทุกพื้นที่ย่อมมีความเสี่ยงแตกต่างกันไป
ทั้งเรื่องสัตว์ป่าและผู้กระทำความผิด
การออกลาดตะเวนจึงมีความสำคัญ

เพื่อรักษาทุกตารางนิ้วในผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์

ซึ่งนับวันยิ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
จากสถิติในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา
มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้รับบาดเจ็บเกือบทุกปี

พิทักษ์ป่าบาดเจ็บมากที่สุดถึง ยี่สิบเอ็ด คน

ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว

เมื่อครั้งที่รับหน้าที่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง

ในทุกพื้นที่มีความเสี่ยงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
งานของเขาเนี่ยไปโดยธรรมชาติเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปปะทะกับผู้เข้ามาทำลายทรัพยากรหรอก
แค่ การเดินทางที่ต้องมากกว่าคนอื่น
ขับรถอยู่ในพื้นที่ธุรกันดาร
แล้วก็การกินการอยู่ต่างๆเนี่ย

จากสัตว์มีพิษจากสัตว์ร้าย

มักจะมีกลุ่มลักลอบจากประเทศเพื่อนบ้าน

จึงต้องมีความชำนาญทั้งการลาดตระเวน
และการป้องกันตัวเพื่อเอาชีวิตรอด
หากเกิดการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด

เข้ามาทำงานที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดา

ก็ได้รับภารกิจในการออกลาดตระเวน

การออกไปลาดตะเวนครั้งนี้จะ
เหตุการณ์ที่ทำให้เขาจำไปไม่มีวันลืม
มีผู้ลักลอบตัดไม้พยุง
พอผมวิ่งไป ผมก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มครับ

แล้วคราวนี้เขากำลังทำข้าวกำลังหุงข้าวอยู่
เขาพิงปืนไว้เขาก็จับคว้าปืนมาได้ยิง
ใส่แล้วผมก็ยิงใส่เหมือนกันแต่ว่ากระสุนของผม
มันด้านครับมันมันใช้การไม่ได้
โดนยิงก็ประทับปืนนะครับประทับปืนอย่างนี้
เข้าตรงนี้ ทะลุนี่ออกนี่ครับ

ได้สมรภูมิที่สูงกว่าครับ
แล้วก็ถึงมันถึงไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ครับ
บาดแผลบนร่างกายคือสิ่งที่ย้ำเตือนอยู่เสมอว่า
การทำงานในด้านนี้ไม่ได้โรยด้วยกีบกุหลาบ
พิทักษ์ฟองลมรักษาตัวนานกว่าสองเดือน
โดยตั้งใจเอาไว้ว่าจะกลับมาทำหน้าที่ลาดตะเวนอีกครั้ง
แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อร่างกายไม่เอื้ออำนวย
พอผม ลืมตาได้
พอผมผมก็รู้แล้วว่าผมไม่ผมผมรอดแล้วครับ

ถ้าแบกเป้หนักๆมันชา
ตอนนี้ทำงานที่ด่านครับเก็บค่าธรรมเนียม
เข้าออกเข้าครับ แล้วก็เปิดด่าน รับวิทยุครับ
มากกว่าการบาดเจ็บคือการเสียชีวิต
เหล่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าต้องเสียสละมากเพียงใด
เพื่อรักษาไว้ซึ่งป่าอันเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์
ในทุกปีจะต้องมีเรื่องราวเหล่านี้
ให้เราได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน